สบคกำลังพิจารณาเรื่องการผ่อนคลายในระยะที่สามอยู่
ใช่ค่ะบอกว่าให้รอฟังการประชุมในวันพรุ่งนี้
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา

ย้ำเตือนกันอยู่ตลอดเรื่องของการไม่ประมาท

คือหลายจุดเขาก็ยังต้องใช้การตรวจวัดไข้ ค่ะ
เจลล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
แต่ตอนนี้ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดรัชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการเผยแพร่คลิปของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นผู้ชายนะ
ก็ คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือกับทางตลาด
ในการที่จะตรวจวัดไข้ไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ก็เลยพยายามจะไปทำร้ายลุงรอปภ
ตอนนี้ตำรวจเขาเข้ามาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ทางตลาดเนี่ยได้ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
จะเห็นว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยมากันสี่คนนะครับเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งนะครับ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนห้ามคอยดึงผู้ชายในกลุ่มไม่ให้ไปรุมทำร้ายรอปภนะฮะ
ลุงรอปภที่ใส่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงสีส้มนะครับ
เขาจะต้องทำหน้าที่ในการตรวจวัด
ณหภูมิของทุกคนที่จะเข้ามาที่ตลาด เป็นตลาดนัดเบิร์ตคลองถมในอำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรีนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วเอามาโพสต์เนี่ยบอกว่าขอประกาศตามตัวคนกลุ่มนี้หน่อยครับ
เนื่องจากทางตลาดมีมาตรการป้องกันโควิด จึงตั้งจุดคัดกรองคนที่จะเดินเข้ามาในตลาดนัด
แต่คนกลุ่มนี้ไม่ยอมให้ตรวจแถมยังเดินเข้ามาทำร้ายคนแก่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของตลาดนัด
คนไหนที่รู้จักหรือว่าสนิทกับกลุ่มนี้ ช่วยแจ้งหรือบอกมาทางตลาดหน่อยมีรางวัลนำจับให้
ปากทางเข้าเลยฮะชุลมุนวุ่นวาย แต่ว่า จะมีจุดที่เป็นจุดจอดรถอยู่ด้วยนะครับ
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่ตลาดนัดเบิร์ตคลองถมที่อำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรีนะครับได้คุยกับเจ้าของตลาดแล้วนะครับ
นี่ฮะนายสุธินภูลสุขซึ่งเป็นเจ้าของตลาดบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเป็นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
พฤษภาคมปัญหาเนี่ยความจริงแล้วมันคือเรื่องการจอดรถ
ไม่ใช่เรื่องการตั้งจุดตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้า
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากมีวัยรุ่นสองกลุ่ม

ทำให้กลุ่มวัยรุ่นกลายเป็นว่าเถียงกันอยู่สองกลุ่มเนี่ย
กลายเป็นไม่พอใจรอปภแล้วก็มีปากเสียงกันเกิดขึ้น รปภเนี่ยได้เข้าไปห้าม ครับ ทีนี้ทาง ผู้ผู้คู่กรณีบอกว่า เกี่ยวอะไรกับรปภ.
รอพอแจ้งว่า ผมดูแลตรงนี้อยู่ จะต้อง รักษารักษาความปลอดภัยและดูแลตรงนี้เลย
ก็เลยเข้าไปห้ามทางนู้นไม่พอใจพอไม่พอใจแล้วก็มาผลักอกของทางรอปภ.

ส่วนรอปภในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับชื่อว่าในปานแสงผ่องอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
รอปภที่อยู่ในคลิปเราก็ได้ไปคุยด้วยนี่ฮะ ลุงปานลุงปานบอกว่า
ตอนที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรในตลาดเนี่ย
เห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังมีปากเสียงกันเรื่องที่จอดรถตอนนั้นก็เลยเข้าไปห้าม
แล้วก็สั่งให้กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปเนี่ยเลื่อนรถกันออกไป อ่านะฮะ
จากนั้นวัยรุ่นก็เลยกลายเป็นว่ามาต่อว่าแล้วก็มาผลักอก
จนหลังของลุงเนี่ยไปกระแทกกับเหล็กรั้วกั้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรมาก ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ พอรถมันติด ผมเห็นว่ารถมันติดแล้วผมจึงเป่านกหวีดเพื่อจะให้เขาขยับ รถไปรถจะได้ออกได้แต่นี้เขาไม่ยอมขยับ เขาก็พานมา ด่าผม
พูดไปสองสามคำปั๊บเขาก็นี่เลยใส่อารมณ์ แล้วก็ผลักหน้าอกผมจนหลังผมไปกระแทกกับเหล็ก ครับ

แล้วแล้วดูดูจากกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เมาไหมครับ
เมาครับ มีคนเสื้อเหลืองอะที่ว่ามาผลักหน้าอกกระโดดลงมาจากท้ายรถมาผลักผม
กินเหล้านี่หึงเลยผมไม่ติดใจเอาความกับคู่กรณีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับช่วงเที่ยงวันนี้
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาตามตัวได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ
วัยรุ่นทั้งหมดนะครับรวมทั้งรอปภของต
ลาดนัดด้วยนะครับแล้วก็คนโพสต์คลิปด้วย
เพราะว่าถือว่าเห็นเหตุการณ์นะครับก็มาสอบปากคำกัน
สุดท้ายแล้วทุกฝ่ายก็ตกลงกันได้ไม่ติดใจเอาความต่อกัน
คนโพสต์คลิปก็จะลบคลิปส่วนนี้ฮะกลุ่มวัยรุ่น ที่เข้าไปพยายามจะ
เอาเรื่องเอาราวกับลุงเนี่ยก็ยกมือขอโทษก็ไหว้ขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็บอกว่าแต่ละฝ่ายก็ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็แล้วกันนะครับ
แต่ว่ากรณีที่กลุ่มวัยรุ่นไปผลักรอปภจนเขาไปกระแทกกับรั้วกั้น
ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหานะฮะ
เพราะยังไงก็ถือว่าเป็นความผิดความผิดสำเร็จแล้วไงคือไปทำร้ายเขาไปแล้วอะ
ถือว่าเข้าข่ายการทำร้ายร่างกายถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไปนะครับ